ดูปฏิบัติการวันที่สองของการค้นหา ลูกเรือของเรือหลวงสุโขทัยครับคุณผู้ชมครับ
ตอนนี้นะครับลูกเรือที่รอดชีวิตและไม่ได้รับบาดเจ็บ
ตอนนี้เดินทางออกจากประจวบคีรีขันธ์แล้วก็ไปถึงฐานทัพเรือสัตหีบจังหวัดชลบุรีแล้วนะฮะ
นี่เป็นช่วงเวลานะครับที่กำลังพลทั้งห้าสิบสี่นายนะครับรอดชีวิตมาได้จากเหตุเรือหลวงสุโขทัยอับปางกลางอ่าวไทยนะครับ
นี่แหละครับทันทีที่กำลังพลทั้งห้าสิบสี่นายไปถึงฐานทัพเรือสัตหีบด้วยรถบัสสองคัน
พลเรือเอกอดุงพันเอี่ยม ผู้บัญชาการกองเรือยุทธการมาต้อนรับกำลังพลนะครับ
แล้วพาทุกคนไปถวายพวงมาลาศักระขอพรต่อพระอนุสาวรีย์พลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอ
พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์อันเป็นที่เคารพศรัทธา
และเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของทหารเรือท่ามกลางความดีใจของครอบครัวที่มารอรับครับ
พลเรือเอกอาดุงท่านเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ท่านทราบว่าพลประจำเรือนายหนึ่งเล่าว่าตั้งแต่ประจำการอยู่ในเรือนานนับสิบปียังไม่เคยเจอเหตุการณ์คลื่นยักษ์รุนแรงขนาดนี้มาก่อน
ขณะที่หนึ่งในผู้ประสบเหตุเล่าถึงนาทีที่ต้องสละเรือครับนะครับ
แล้วเห็นเรือหลวงสุโขทัยจมไปต่อหน้าต่อตาครับ
เนี่ยเรือสุโขทัยเด้งมา ตูด
ที่หัวชี้แล้วแล้วก็จมลง แนวตั้งตัวหน้าตัวตาเลยครับ
ตอนแรกก็ผมก็เกือบไม่รอดเหมือนกันครับเพราะว่า ตอนที่ จะจะจะจะกระโดดลงเนี่ย
มันเร็วมากถึงแบบว่ามาซัดผมอะครับไปแล้วมันติดราวน่าจะ

โขกอยู่กับเสาอะไรสักอย่างปุ๊บอีกทีขบปุ๊บมันหลุดขึ้นมาเลย เนี่ยถ้าเกิดผมใส่ชูชีพอยู่เนี่ยผมน่าจะติดตรงช่องของเราบันไดตรงนั้นออกไม่ได้ พอชูชีพมันหลุดออกเนี่ยมันเหมือนนำทางเราขึ้นมา พี่คนนึงก็ลงไปปุ๊บแขนขาดเลย เบื้องต้นนะครับ
ท่านมอบเงินบำรุงขวัญให้กับทหารที่ประสบเหตุ
แล้วก็ให้กลับไปพักผ่อนกับครอบครัวก่อนนะครับ
นั่นก็คือผู้ที่สามารถรอดกลับมาได้แล้วนะคะ
ตอนนี้ก็ยังค้นหากันต่อเนื่องนะคะ
เป็นวันที่สองปฏิบัติการในวันนี้เนี่ย
มีทั้งหาทางเรือแล้วก็หาทางเครื่องบินนะคะ
รวมถึงก็มีตำรวจน้ำมาช่วยอีกแรงหนึ่งด้วยนะคะ
วันนี้จะมีทั้งเรือหลวงกระบุรี
เรือหลวงอ่างทองเรือหลวงภูมิพล
แล้วก็เรือหลวงนเรสวน

ร่วมปฏิบัติภารกิจค้นหานะคะ
ขณะที่ตำรวจน้ำก็จะช่วยค้นหาตามแนวชายฝั่งร่วมด้วยนะคะ
หลายภาคส่วนเลยค่ะวันนี้นะคะระดมกำลังกันนะคะ
ทางผู้บังคับการเรือหลวงกระบุรีนาวาโทไกรพิษกรวีประภาวิทย์เนี่ย
ได้บอกว่าก็ก่อนที่จะออกนำเรือปฏิบัติการค้นหาเนี่ย
ก็ตรวจสอบความพร้อมของเรือหลวงกระบุรีนะคะ
เลียงเสบียงอาหารน้ำดื่มที่จะสามารถทำให้ปฏิบัติงานได้อย่างต่อเนื่อง
ไม่มีปัญหาระหว่างปฏิบัติภารกิจอย่างแน่นอนนะคะ
เรือหลวงอ่างทองเนี่ยในวันนี้จะเป็นเรือบัญชาการ
และแผนค้นหาก็จะใช้รัศมี สามสิบคูณสามสิบ ตารางไมล์
แต่วันนี้จะขยับศูนย์กลางค้นหาตามกระแสน้ำและกระแสลม
มาอยู่ตรงด้านล่างจากจุดที่จมไม่เกิน สิบถึงยี่สิบ ไมล์นะคะ
แต่ว่าจะไม่ไปใกล้ฝั่งเพราะว่าถ้าประเมินจากสภาพคลื่นลมแล้ว
ทำให้กระแสน้ำและกระแสลมมีอัตราการลอยเฉียงไปทางด้านล่าง
ของตะวันออกเฉียงใต้พื้นที่ค้นหาก็เลยต้องเป็นลักษณะแนวเฉียงไปด้วย
วันนี้จะค้นหาครอบคลุมจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
และจังหวัดชุมพรในตอนบนนะคะ
แต่ว่าอุปสรรคสำคัญยังคงเป็นคลื่นลมเหมือนเดิมนะคะ
จากการประเมินคลื่นลมในวันนี้กับสองวันที่ผ่านมา
ก็ต้องบอกว่าเบาลงหน่อยยังทำให้มีความหวังนะคะ
ว่าจะเจอกับผู้สูญหายเพราะว่าตามสถิตินะคะคุณผู้ชม
จะลอยคออยู่ในน้ำได้สามวันแล้วก็จากการประเมินน้ำตอนนี้
น้ำเป็นน้ำอุ่นแล้วน้ำเป็นน้ำอุ่นแล้วไม่เย็นมาก
ถ้าเขายังมีแรงยังมีสติสามารถอยู่ได้
ก็มีโอกาสสูงเลยค่ะที่จะเจอค่ะ

อย่างน้อยก็คือมันก็ยังมี สามวันก็เคยเจอมาแล้วนะครับ
วันนี้เราก็ยังมีความหวังอยู่ว่าเราจะเจอครับ
น้ำก็ตอนนี้น้ำอุ่นครับไม่ได้เย็นมากถึงขนาดที่จะ อยู่ไม่ได้ครับ
คือถ้าถ้าแรงยังมีนะครับแล้วก็สติยังมีก็สามารถลอยตัวอยู่ได้ครับ
สำหรับผู้ที่ศูนย์หายคือต้องบอกว่ายอดผู้ประสบภัย
มีทหารอยู่ในเรือทั้งหมดหนึ่งร้อยห้านาย
นายลากิจไม่ได้ไปขึ้นเรือแล้วเขาช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้รวมเจ็ดสิบห้านาย
เพราะฉะนั้นก่อนหน้านี้จะเหลือผู้สูญหายที่ตามหาสามสิบนาย
แต่รายงานล่าสุดที่บอกว่าพบกำลังพลเพิ่มอีกหนึ่งนาย
ก็ทำให้ตอนนี้เหลือผู้สูญหายที่ค้นหาอยู่นะคะ ยี่สิบเก้า รายด้วยกันนะคะ
ส่วนกรณีที่หลายคนตั้งข้อสงสัยว่าเรือหลวงสุโขทัยอับปางมาจากอะไร
เนื่องจากบรรทุกกำลังพลจนน้ำหนักเกิน
รวมถึงเสื้อชูชีพไม่เพียงพอกับจำนวนคนบนเรือหรือไม่
พลเรือเอกอดุงพันเอี่ยมผู้บัญชาการกองเรือยุทธการยืนยันว่า
เรือหลวงสุโขทัยนั้นสามารถรับน้ำหนักกำลังพลได้มากกว่า หนึ่งร้อยห้า นายแน่นอนนะคะ
และปริมาณคนไม่มีผลที่จะทำให้เรือล่ม
เพราะว่าบนเรือมีปืนใหญ่ซึ่งหนักเป็นตันอยู่ด้วยตรงนี้ไม่มีผล
หากจะมีคนมาเพิ่มบนเรือหลวงสุโขทัยอีกห้าสิบคน
ซึ่งแต่ละคนน้ำหนักเจ็ดสิบกิโลกรัมอันนั้นก็ไม่เป็นปัญหาเหมือนกันนะคะ
ปัจจัยที่ทำให้เรืออับปางนั้นมาจากสภาพอากาศที่แปรปรวน
ท่านบอกอยู่มาสิบปีก็ไม่เคยเจอทะเลคลั่งแบบนี้
แต่เป็นสิ่งที่ทหารเรือเนี่ยจะต้องเจออยู่แล้วเมื่อออกไปลาดตระเวนนะคะ
แม้ว่าพยากรอากาศได้แต่ที่ยังต้องออกเรือ
เพราะว่าเรือรบต้องออกไปช่วยชาวประมงที่ประสบอุบัติเหตุเรือล่ม
มีคนลอยคออยู่ในทะเล อันนี้เป็นภารกิจของกองทัพเรือก็ต้องไปช่วยผู้ประสบภัยให้ทันท่วงที
แต่ว่าครั้งนี้ท่านบอกเราก็เจอเสียเองนะคะ
ส่วนเรื่องชูชีพที่หลายคนตั้งคำถามกัน
ท่านยืนยันบอกว่ามีครบนะคะ
ชูชีพเนี่ยท่านอธิบายว่ามีสองแบบ
มีแบบเสื้อแล้วก็แบบห่วงยาง
แต่เวลาที่เจอคลื่นลมแรงเนี่ยนะคะอาจจะมีการกระแทกในจังหวะที่เรือหลวงสุโขทัยดีดตัวสูง
พอคลื่นมันมาดีดเรือมันก็โดนคลื่นยันให้ดีดตัวสูงตามแรงคลื่นแล้วก็ตกลงมากระแทกผิวน้ำ
ตรงนั้นจังหวะนั้นชูชีพอาจจะลอยแล้วหลุดไปได้
มันก็เป็นสถานการณ์ที่ฉุกระหุกค่ะ
อันนี้ก็เป็นคำอธิบายนะคะจากท่านที่เขาดูแลเรือลำนี้อยู่ค่ะ
ขณะที่ญาติของกำลังพลนะครับที่ไปเฝ้ารอด้วยความหวังนะครับที่จะได้ลูกหลานกลับคืนมา
วันนี้ทำยังไงครับที่ศูนย์ประสานความช่วยเหลือผู้ประสบภัยอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ญาติญาติพี่น้องครอบครัวก็ไปทำอะไร ไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับนะครับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือไปจุดธูปเก้าดอกหันหน้าออกทะเลบอกกล่าวเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ที่ทหารเรือเคารพนับถือขอให้เจอลูกเจอหลานที่ยังสูญหายครับ

มารินีน้าสาวของจาโทสหรัฐอีสานะครับลูกเรือของเรือหลวงสุโขทัยที่ยังศูนย์หายอยู่เนี่ยเปิดเผยบอกว่ามาติดตามมาเฝ้าการค้นหามารอฟังข่าวอย่างใจจดใจจ่อตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วแต่ยังไม่ได้รับแจ้งจากกองทัพเรืออย่างชัดเจนยังไม่รู้ชะตากรรมของหลานนะฮะที่อยู่กลางทะเลคือหันหน้าไปหาใครก็ไม่ได้ตรงนั้นหันไปก็ทะเล
ฟังเธอ พูด เธอบอกได้คุยกับหลานครั้งสุดท้าย ตอน ที่ น้ำนะครับเข้าไป ท้ายเรือเรือกำลัง จะจม นะฮะ ต้อง กระโดดลงทะเลเพื่อสละเรือครับหลาน บอกว่า แม่ หนูมีแค่ห่วง ยางชูชีพไม่ครบขาดอยู่ สามสิบ หนึ่งใน สามสิบลูกเราไม่ได้ กระโดดลง ไป อการ ดูแล ทหาร ซึ่งเป็นกำลัง พล ว่า ตอนเรือ ชูชีพ ไม่ครบประคองจริงตอนนี้เรือ เรือมันเอียงหนูอะอยู่บน เรือแต่ หนูอะใช้โทรศัพท์เมื่อหนูอะไม่ได้ชูชีพค่ะ แม่ นาคต ไม่รู้ กลางทะเล ข้อความสุดท้ายจากลูกเรือส่งมาว่า ต้องเกาะห่วง ยางหนึ่งห่วงหนูไม่ได้ชูชีพแต่หนูได้ห่วงยางก็มีข้อคำถาม ด้วยค่ะ
ถึงสี่ คนครับแล้วกระโดดลงทะเลสละเรือหลังจากนั้นก็ขาดการติดต่อ ลองฟังเสียงญาติดูครับ
แต่ตอนนี้เรือเรือมันเอียง หนูอะ อยู่บนเรือแต่หนูอะใช้โทรศัพท์เพื่อน หนูอะไม่ได้ชูชีพค่ะแม่ผมหนูไม่ได้ชูชีพ แต่หนูได้ห่วงยาง หนูก็มีข้อคำถามด้วยค่ะว่า เรือรบหลวงนะเราเชื่อมั่นค่ะ เชื่อมั่นใน ครับ
กองทัพ เชื่อมั่นว่าระบบการช่วยเหลือการดูแล ทหาร ซึ่งเป็นกำลังพลเนาะ ว่า กองทัพเรือ
ชูชีพไม่ครบ ผู้ปกครองฟังแล้ว หัวใจก็สลายไปแล้วส่วนหนึ่งนะท่านเนาะ
ครับ คุณผู้ชมไปที่โรงพยาบาลบางสะพานครับวันนี้แพทย์ตรวจประเมินอาการทหารเรือแปดนายฮะที่
รักษาอาการบาดเจ็บพบว่าปลอดภัยแล้วนะครับกองทัพเรือก็พาทั้งแปดนายไปยังกองบินห้า
เพื่อกลับไปยังฐานทัพเรือสัตหีบ พันจ่าเอก นัททีนาคมณีหนึ่งในผู้รอดชีวิตจากเรือหลวงสุโขทัยอับปางนะครับ
คือท่านนี้ก็ต้องลอยอยู่กลางทะเลข้ามคืนเหมือนกันท่านบอกว่าเห็นฮอบินผ่านแล้วแต่ไม่มีใครเห็นท่าน นะฮะ อืม
นาทีนั้นคิดว่าตายไม่ได้ต้องกลับไปดูแลแม่แล้วคิดถึงเสด็จเตียนะครับแล้วเป่านกหวีดไปเป่านกหวีดไปโบกมือไปนะครับ
ทำให้ทหารท้ายเรือหลวงกระบุรีเห็นครับ แล้วช่วยท่านได้สำเร็จฮะ คือท่านบอกว่าใช้ชีวิตอยู่กลางทะเลต้องใช้พลังงานให้น้อยที่สุดฟังท่านเล่าหน่อยฮะ
ก็ยังมีสติอยู่ครับเพราะว่าที่เห็นก็คือผมโบกมือครับกระเป๋านกหวีดโบกมือแล้วมีคนที่ช่วงท้ายเรือเห็น
ค่อย save แรงตัวเองไปเรื่อยครับ ค่อยๆ save แรงปล่อยตามคลื่นไปครับแล้วกอดตัวอย่าให้สำลักน้ำมาก
พยายามเปลี่ยนท่าว่าไม่ให้น้ำเข้าจมูกเข้าอะไร แต่ก็ยังเข้าตาเยอะอยู่เหมือนกัน คือมันแรงจัดครับ ก็นึกถึงบารมีแม่
เพราะว่าต้องบอกว่าตายไม่ได้หรอกต้องดูแลแม่อีก แล้วก็ประเด็จเตี่ยแล้วก็หลวงปู่อีครับ
คุณผู้ชมครับ มีข่าวไม่สู้จะดีครับ
กองทัพเรือนะครับโดยโฆษกกองทัพเรือยืนยันแล้วว่า
เรือหลวงนเลสวน รายงานตรวจพบผู้ประสบภัยจำนวนห้าราย
ผลการตรวจสอบเป็นผู้เสียชีวิต สี่ ราย
ยืนยันว่าข้อมูลนี้เป็นข้อมูลจริงฮะ
คุณผู้ชมครับและขณะนี้กองทัพเรืออยู่ระหว่างการแถลงข่าวด้วยนะครับ
เราจะไปดูบรรยากาศของการแถลงข่าว
เหตุการณ์ความคืบหน้านะคะของเรือหลวงสุโขทัยอับปางนะคะ

สมเด็จพระเจ้าสมเด็จพระเจ้าน้องยาน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์
ได้ทรงประทานทั้งยาและเวชภัณฑ์ที่จำเป็น
ให้แก่ กำลังพลประจำเรือผู้ประสบภัยทุกนาย
ซึ่งนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่มีต่อกองทัพเรืออย่างหาที่สุดมิได้
และก่อนอื่นผมต้องขอแสดงความเสียใจ กับ ญาติพี่น้อง ของกำลังพล เรือหลวงสุโขทัย
ที่วันนี้เราได้มีการพบ
ร่างผู้เสียชีวิตของกำลังพลเรือหลวงสุโขทัย
จากการปฏิบัติการ ลาดตระเวน ช่วยเหลือผู้ประสบภัย
ในกรณีที่หลวงสุโขทัยอับปาง
ในวันนี้เรามีการพบผู้ประสบภัยเพิ่มขึ้น หกราย
เป็น ผู้ประสบภัยที่ มีชีวิต สองราย
เป็นผู้ประสบภัยที่เสียชีวิตจำนวนสี่ราย
ผมขอเสียใจให้กับครอบครัว
ญาติพี่น้องของกำลังพลเรือสุโขทัย
ที่ได้เสียชีวิตจากการ
เรือหลวงสุโขทัยอับปางในวันนี้ด้วยนะครับ
ก็ขอสวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ
ในวันนี้กองทัพเรือจะขอแถลงข่าวกรณี
เรือหลวงสุโขทัยอับปางลงเมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม
เวลาประมาณห้าทุ่มครึ่ง
ซึ่งปัจจุบันอยู่ในช่วงของการค้นหา
และช่วยเหลือกำลังพลที่ยังสูญหายอยู่ในปัจจุบัน
เพื่อให้พี่น้องสื่อมวลชนได้นำข้อมูลข่าวสาร
ถูกต้อง นำสู่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะครับ
สำหรับเรือหลวงสุโขทัยผมต้องเรียนให้ทราบว่า
เป็นเรือรบของกองทัพเรือที่มีเกิดสามารถสูงนะครับ
เข้าประจำการในกองทัพเรือตั้งแต่ปี สองพัน

มีขีดสามารถในการลบทั้งสามมิตินะครับ
ทั้งการลบผิวน้ำ การลบทางอากาศ และการลบใต้น้ำ
ผมเป็นกำลังพลที่เคยประจำการอยู่ในเรือหลวงรัตนโกสินทร์
ซึ่งเป็นเรือชั้นเดียวกับเรือหลวงสุโขทัยนะครับ

มีความเข้าใจแล้วก็เคยปฏิบัติงานในเรือดังกล่าวมานะครับ
ในช่วงที่รับราชการ ในช่วงของชั้นยศนวโทนะครับ
เรือหลวงสุโขทัยมีเกียรติประวัติในการรับราชการมาอย่างต่อเนื่อง
ในการปฏิบัติการในกองทัพเรือนะครับ
เข้าร่วมปฏิบัติภารกิจ ทั้งในเรื่องของ การลาดตระเวน
ค้นหาช่วยเหลือผู้ประสบภัย
การฝึกการราชการในต่างประเทศ
ไม่ว่าจะเป็นในการเดินทางไปราชการ ยัง ถึง ประเทศออสเตรเลียนะครับ
และเคยปฏิบัติงานในสภาพคลื่นลมแรง ใน ทุกทะเลที่ผ่านมานะครับ
ปัจจุบันเรือหลวงสุโขทัยมีอายุ สามสิบหก ปี
นะครับซึ่งตามระเบียบ หรือตามข้อกำหนดของกองทัพเรือเนี่ย
จะมีอายุใช้ราชการในเกณฑ์ สี่สิบ ปี
นะครับฉะนั้นเรือหลวงสุโขทัยก็ใช้ราชการมาถึงอายุ สามสิบหก ปี
แต่ สภาพ ขีดความสามารถ แล้วก็อุปกรณ์ บนเรือทุกประเภททุกชนิดยังสามารถใช้การได้ดีนะครับ
ทุกอย่างยังอยู่เป็นระบบที่มีความสามารถใช้งานได้ตามปกติ
และมีขีดความสามารถสูงอยู่ในปัจจุบัน
ระบบอาวุธทั้งหมดยังสามารถใช้งานได้นะครับ
คือรัตนโกสินทร์เนี่ยไปอีกอย่างน้อย ห้าถึงสิบ ปีในอนาคต
เรือหลวงสุโขทัยเนี่ยเพิ่งได้รับการซ่อมทำขนาดใหญ่
เราเรียกว่าซ่อมทำขนาดใหญ่นะครับ
เป็นระยะเวลาสองปี ในช่วงสามปีที่ผ่านมา
เพื่อเตรียมการในการที่จะไปปฏิบัติการในพื้นที่ฝั่งทะเลอันดามัน
เป็นระยะเวลาอย่างน้อยสองปีขึ้นไป
แต่แผนดังกล่าวเนี่ยไม่สามารถดำเนินการได้
เพราะว่าการ สร้างหรือการขุดลอกท่าเรือในพื้นที่ฝั่งทะเลอันดามันเนี่ย

ยังไม่เลยยังไม่ได้ส่งเรือหลวงสุโขทัยไปปฏิบัติการในพื้นที่ฝั่งทะเลอันดามัน
อันนี้กลับมาที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เรือหลวงสุโขทัย ในปัจจุบันนะครับ
ปฏิบัติราชการอยู่ในทัพเรือภาคที่หนึ่ง

รับผิดชอบดูแล พื้นที่ฝั่งทะเลอ่าวไทยตอนบน
มีฐานปฏิบัติการอยู่ในพื้นที่ อำเภอสัตหีบที่ฐานเรือสัตหีบ
โดยมีเรือร่วมปฏิบัติการในทัพเรือภาคที่หนึ่ง

นะครับ ในวันที่ สิบแปด ธันวาคม

ช่วยเหลือผู้ประสบภัยในทะเล
จากสภาพอากาศ
ที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้ประกาศให้รับทราบ
ว่าในช่วงดังกล่าวเป็น
ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะของการแถลงข่าวความคืบหน้าล่าสุด
ของการค้นหาผู้สูญหาย
จากเหตุการณ์เรือหลวงสุโขทัยอับปางนะคะ
ล่าสุดในวันนี้เนี่ยเจอหกรายด้วยกันนะคะ
แต่ว่าเสียชีวิตสี่ศพด้วยกันนะคะ
คือความคืบหน้าล่าสุดนะคะ
ขณะที่ถ้าไปดูในโลกออนไลน์นะคะคุณผู้ชมครับ
ตอนนี้มีการแชร์กันเยอะเลย
สำหรับโพสต์นี้นะคะเป็นโพสต์ของเพื่อน
ของว่าที่นาวาอากาศตรีพลรัฐศิโรดม

พลับนี่เป็นต้นเรือหลวงสุโขทัย
ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ที่ศูนย์หายในตอนนี้ด้วยนะคะ

นำพาเราตั้งแต่เรือยังเอียงมาก

พอจังหวะที่ทุกคนลงในน้ำ
ต้นเรือพลับสั่งการพาเราว่ายน้ำเป็นกลุ่ม
ไปจนถึงเรือหลวงกระบุรีสำเร็จ

ก็ลากพาจาตรีที่ไม่มีชูชีพไปด้วย

พวกเราส่วนมากขึ้นเรือได้
ในที่นี้ก็คือว่าต้นเรือพลับนี่ก็คือฮีโร่คนหนึ่งเลยนะคะ

ชื่นชมการทำหน้าที่เป็นต้นเรือบนเรือหลวงสุโขทัย

หน้าที่ของความเป็นมนุษย์ก็ทำได้ดีเยี่ยม
และเชื่อว่านาวาตรีพลรัฐจะปลอดภัยกลับมานะคะ
ในโพสต์นี้เนี่ยมีการทิ้งท้ายประโยคว่า

ที่ตอนนี้ในโลกออนไลน์มีการแชร์โพสต์
ถึงเขากันเป็นอย่างมากทีเดียวค่ะ
สำหรับนาวาตรีนาวาอากาศตรีพลรัตน์จิโรดมหรือต้นเรือพลับ
เป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ห้าสิบ
และเป็นลูกชายของบิ๊กหนุ่ยค่ะ
พลเรือเอกพลวัฒน์สิโรดม
อดีตผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารเรือ
เป็นหนึ่งในแคนดิเดตชิงเก้าอี้ผู้บัญชาการทหารเรือ
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ
ซึ่งพลเรือเอกพลวัฒน์จิโรดมเนี่ยหลัง
บเรื่องว่าลูกชายต้นเรือพลับสูญหายท่านบอกว่าเป็นห่วงลูกชายมากและท่านไม่แทรกแซงการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่
เพราะท่านรู้ว่าเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงาน
ทำงานอย่างเต็มที่นะคะ

ในตอนนี้ก็จะมีทั้งเพื่อนทหาร
เพื่อนสมัยมัธยมและญาติญาตินะคะ
โพสต์ข้อความแสดงความห่วงใยเป็นจำนวนมาก
แล้วก็ขอให้ต้นเรือพลับนั้นกลับมาอย่างปลอดภัยค่ะ

แล้วก็จะเป็นผู้ที่รับผิดชอบการบริหารจัดการเรือ
เรื่องของความปลอดภัยและความมั่นคงของเรือนะคะ
ดูแลความเป็นอยู่ของคนในเรือด้วย
บริหารความปลอดภัยต่างนานาบนเรือ
เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นตำแหน่งที่มีความสำคัญมาก
และลูกเรือที่มีการมาโพสต์เนี่ย
บอกว่าได้รับความช่วยเหลือจากต้นเรือพลับเป็นอย่างมาก
ทำให้เขาได้รอดกลับมานะคะ
ซึ่งต้นเรือพลับตอนนี้ก็ยังเป็นหนึ่งในผู้สูญหาย
แล้วก็หลายฝ่ายก็เป็นกำลังใจ
ในการที่จะค้นหาให้เจอต้นเรือพลับท่านนี้ค่ะ